ตามความคืบหน้าที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีชาวบ้านสักประมาณห้าสิบคนรวมทั้งมีอดีตพระลูกวัด
อดีตลูกศิษย์ของเจ้าอาวาสรูปหนึ่งออกมาแฉว่าเจ้าอาวาสรูปเนี้ย
บังคับให้พวกเขาเนี่ยนะสำเร็จความไคร้ให้ด้วยปาก
รวมทั้งมีการเสพเมถุนทางทวันหนักด้วยเอาเรื่องออกมาแฉ
พอแฉไปปุ๊บญาติของเจ้าอาวาสเนี่ยข่มขู่ด้วยนะ
จะเอาเรื่องก็เลยพากันไปแจ้งความนะฮะล่าสุดเนี่ยมีอดีตพระลูกวัด
ก็ต้องไปแจ้งความเพื่อเป็นการปกป้องตัวเองก่อนนะฮะย้อนกลับนิดนึงว่า
มีการรวมตัวกันของชาวบ้านสักห้าสิบกว่าคนเนี่ยขับไล่พระมหาฉลาด
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองเหล็กในอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินท
แต่ไม่ใช่พระในรูปนี้นะครับในภาพนี้นะฮะไม่ใช่นะฮะ
เนื่องจากว่ามีอดีตพระลูกวัดแล้วก็อดีตลูกศิษย์เนี่ยออกมาเปิดโปรงพฤติกรรมของพระมหาฉลาด
ว่านิยมชอบไม้ป่าเดียวกันบังคับให้พระลูกวัดที่บวชในวัดเนี่ย
นะฮะใช้ปากสำเร็จความไคร้ให้แล้วก็เสพเมถุนกันทางทวารหนัก นะฮะ
ทำที่วัดแบบนี้นับครั้งไม่ถ้วนลูกศิษย์เอ่ยพระลูกวัดเอ่ย
ทนไม่ไหวต้องหนีออกไปไปศึกกันเยอะแยะมากมายนะครับ
ล่าสุดมีอดีตพระลูกวัดคนหนึ่งชื่อว่าในแพงอายุห้าสิบสองปี
หนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อเดินทางไปที่สพศรีขอรภูมิ
พร้อมกับนายกอบตหนองเหล็กเพื่อไปแจ้งความ
เพราะหลังออกมาเปิดโปรงถูกญาติของเจ้าอาวาสวัดหนองเหล็กเนี่ย
พูดจาข่มครูนะฮะโดยญาติของเจ้าอาวาสเนี่ย
ทำนองที่ว่าระวังตัวให้ดีนะเดี๋ยวโดนแน่
ไม่กี่ปีทำไมถึงเอาเรื่องในวัดออกมาเปิดเผย
คนอื่นเขาบวชเป็นสิบปียังไม่พูดอะไรเลย
ข่มขู่แบบนี้เลยนะฮะหลังจากถูกญาติของเจ้าอาวาสข่มขู่
ก็เลยไปหามรือกับนายกอบตหนองเหล็กช่วยผมหน่อย
ช่วยพาผมไปแจ้งความหน่อยเนื่องจากว่ากลัวจะเป็นอันตราย
ส่วนเรื่องที่ตัวเขาถูกกระทำแบบนั้นเนี่ยอยากให้เป็นหน้าที่ของคณะสงฆ์สืบสวนหาความจริง
และต้องการให้พระรูปนั้นลาศิกขาซะขาดจากความเป็นพระซะ
เพื่อปกป้องไม่ให้ผ้าเหลืองมันเสื่อมเสียครับ
ผมก็รับรองร้ายผมครับ อืมคุณครูเรื่องนี้ใช่ไหม
ครับผม เรื่องที่มาเปิดโปงนี่ใช่ไหม ครับผม โอ้
ตำรวจเองรับแจ้งความไปแล้วนะฮะหลังจากนั้นก็จะ
มีการส่งหนังสือให้กับเจ้าอาวาสวัดรูปนั้นเนี่ยนะฮะ
ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยมาให้ปากคำแล้วก็ส่งเรื่องให้กับเจ้าคณะตำบล
ถ้าเกิดว่าจริงยอมรับว่ากระทำจริงเสพเมถุนจริง
ก็จะให้ทางคณะสงฆ์เนี่ยจัดการคือจับศึกจากการเป็นพระเลย
นะฮะตอนนี้มีการสอบฝ่ายผู้ถูกกระทำแล้วผู้เสียหายแล้ว
นะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ผู้เสียหายเองบางคนไม่ต้องการจะแจ้งความ
เอาเรื่องกับพระแต่นะถ้าถูกคมคู่อีกเดี๋ยวจะแจ้งความ
นะครับส่วนพระมหาฉลาดเนี่ยนะเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองเหล็กเนี่ย
หลังถูกแฉตอนนี้ยังร่องหนหายไปอยู่หนีออกจากวัดไปแล้วนะฮะ
มีการนำรถยนต์บรรทุกทรัพย์สินของมีค่าในวัดทั้งหมดพร้อมเงินสดออกไปด้วย
ยังตามหาไม่เจอนะครับ